มาถึงอีกหนึ่งคดีคดี ฆาตกรรมนะคะก็คือไฮโซเชอรี่
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดตำรวจพบว่าน้องชายของไนโก้ผู้ต้องหาเนี่ย
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยเตรียมเรียกเข้ามาให้สอบปากคำด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านอดีตภรรยาของไนโก้รวมถึงพ่อเนี่ย

ยืนยันเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นว่าไม่มีส่วนรู้เห็น
และยังฝากให้ไนโก้นั้นเข้ามอบตัวด้วย
อดีตพ่อตาและอดีตภรรยาของนายอัศยาชัยพาหรือโก้อายุ สามสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาคดีฆ่านางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์หรือเชอรี่อายุ สามสิบเก้า ปี
นักธุรกิจสาวที่เสียชีวิตที่โรงแรมหรูย่านลาดพร้าว
เดินทางไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยนะคะ
โดยมีพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์

ผู้กำกับการสนโชคชัยแล้วก็พนักงานสอบสวนสอบปากคำค่ะ
เบื้องต้นนางสาวรุจี
ก็บอกว่าเดินทางมาให้ปากคำในฐานะพยานนะคะ

เธอนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของไฮโซเชอรี่

ตัวเธอเองกับไนโก้เนี่ยแต่งงานกันมาประมาณแปดเก้าปีแล้ว

มีลูกหนึ่งคนอายุสี่ขวบนะคะ
ก่อนจะเลิกกันไปเนี่ยก็มีเรื่องราว
พบว่าไนโก้ได้คบหากับผู้ตาย
ก็ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน
และก็เลยเลิกรากันไปนะคะ
ไนโก้เองก็บอกว่าจะคบหากับผู้ตาย
ก็เลยรู้สึกว่ามันต้องถึงทางตันแล้ว

หลังจากนั้นก็เลยไม่ได้ติดต่อกันอีก
จะมีคุยกันบ้างก็เฉพาะเรื่องของลูกเท่านั้น

เคยมีปัญหาทะเลาะมีปากเสียงกันเล็กน้อย

โก้เองก็ไม่เคยแสดงออกถึงพฤติกรรมรุนแรง
หรือว่าทำร้ายร่างกายเธอแต่อย่างใด
แต่พอเธอทราบข่าวนี้เธอบอกว่าตกใจค่ะ
แล้วก็อยากให้ไนโก้อดีตสามี

ว่าเขาดูข่าวอยู่อยากให้เขามอบตัวนะคะเพราะว่าลูกหนูยังเด็ก คือก็แค่อยากให้มอบตัวแล้วก็ยังอยากให้มีชีวิตอยู่อะค่ะ ถึงเราจะเลิกลากัน
แล้วก็ก็จะพาลูกไปเยี่ยมอะค่ะขอไม่พูดถึง
คนตายได้ไหมคะ หนูแค่ทราบว่า เขารับทราบว่าหนูอะเป็นเคยเป็นสามีภรรยากันแล้วเขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กัน ก็คือเขาก็รับทราบนะคะว่าหนูกับเขา เป็นภรรยาและสามีจริงๆ
แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาจะคบกันนะคะ

แต่ทุกคนรับทราบนะคะว่าหนูอยู่ด้วยกัน
แล้วคนที่เสียชีวิตก็รับทราบค่ะ
นอกจากนางสาวรุจีแล้ว
คุณพ่อนะคะก็มาด้วยก็คือนายดำรง
บอกว่าหลังจากที่ไนโก้กับลูกสาวเลิกกันแล้ว
โก้เองก็ส่งเงินมาส่งเสียเลี้ยงดูลูกนะคะประมาณสองหมื่นบาท
แต่ว่าช่วงที่ขาดการติดต่อก็คือช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็หายไป
มารู้ข่าวว่ามีเหตุการณ์นี้แหละค่ะเกิดขึ้น
ก็ฝากบอกไนโก้ด้วยนะคะว่าอยากจะให้มามอบตัวไม่อยากให้หนีคดี
เพราะว่าสงสารหลานก็คือลูกของไนโก้กับนางสาวรูจีนี่แหละนะคะ
ส่วนเงินที่หายไปกว่าสองล้านที่มีคนตั้งข้อสงสัยว่า
โก้นั้นโอนมาให้ลูกสาวคือนางสาวรุจีนั้น
คุณเป็นพ่อเนี่ยนะคะนายดำรงยืนยันว่าไม่มีเงินจำนวนนี้
เข้ามาในบัญชีลูกสาวอย่างแน่นอนด้วย
ส่วนเรื่องของการติดตามคดีเนี่ยนะคะ
ทางด้านพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่บอกว่าตอนนี้
อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวค่ะ
ก็ยังไม่ยืนยันนะคะว่าล่าสุดผู้ต้องหาอยู่ในประเทศไทย

มีการใช้ช่องทางธรรมชาติในการเข้าออกประเทศ
ส่วนจะมีผู้ร่วมขบวนการก่อเหตุ
นางสาวทิติมาหรือไฮโซเชอรี่หรือเปล่า
ก็ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วย
แต่ตอนนี้นะคะทางตำรวจนั้น
ได้ออกหมายเรียกน้องชายของผู้ต้องหาเข้าให้ปากคำแล้ว

จะดำเนินการด้วยความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
พร้อมทั้งบอกว่าจะติดตามตัวมาให้ได้ภายในเจ็ดวันนี้

คือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทางฝั่งกัมพูชา
เป็นโรงแรมที่กัมพูชาว่าเห็นว่าไนโก้เดินออกมาจากลิฟต์
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเดินตามมา
ก็ยังไม่ยืนยันว่าคนที่เดินตามมาเนี่ยใช่น้องชายไหม
แล้วน้องชายจะมีส่วนรู้เห็นหรือไม่
ดังนั้นตอนนี้เขาก็เลยให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตาม

คนข้างหลังเขาคิดว่าน่าจะเป็นน้องหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นก็รอมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
ส่วนการสอบปากคำอดีตภรรยานะคะก็ให้การเพิ่มเติมว่า
โก้ติดต่อมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม

แล้วก็พูดคุยเหมือนสั่งลากันนะคะ
ก็เกรงว่าไนโก้จะคิดสั้นทำร้ายตัวเอง

จากผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ค่ะ
ส่วนเรื่องเงินที่ไนโก้โอนให้อดีตภรรยาหลังก่อเหตุนะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อ
ถ้าหากเพราะว่าอดีตภรรยากดออกไป

ขณะเดียวกันมาดูฝากฝั่งของทางด้านญาติผู้เสียชีวิต
คือนายพิพัฒน์แล้วก็นายบัณฑิตตั้งวิบูลพาณิชย์

เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนำหลักฐานมามอบให้เพิ่มเติม
หลักฐานที่ว่าก็คือข้อความแชทผ่านแอปพลิเคชันไลน์ค่ะ

ตรวจสอบความเคลื่อนไหวทางบัญชีของพี่สาวด้วย
ถ้าพบว่ามีการโอนเงินจากบริษัทจำนวนนึง
เข้าบัญชีไนโก้หลายครั้ง

เพราะว่ามันมีการโอนเงินแบบนี้เข้าออกเข้าออก

ก็คือบัญชีของผู้ตายเนี่ยนะคะคุณเชอรี่เนี่ยคือมีประมาณ สิบสี่ บัญชี

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีที่เหมือนกับถูกบังคับหรืออย่างไร
อยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งแถววังหินเนี่ยนะคะ
ส่วนเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ
อดีตพ่อตาแล้วก็อดีตภรรยาของไนโก้
ก็เดินทางไปงานศพนางสาวทิติมาที่วัดบางบัวนะคะ
แล้วก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้ตาย
เพราะว่าก็จะมีการจัดเรื่องของงานชาปนกิจศพวันที่ ห้า สิงหาคม
ก็คือพรุ่งนี้ ค่ะ วันพรุ่งนี้นะ ครับ